เราเริ่มต้นย้อนไปดูเมื่อคืนนี้ฮะ
คนกรุงอ่วมยังไงบ้างนะครับ
ไปดูบรรยากาศต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำนะครับ
คนกรุงเทพเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
พร้อมกับฝนฟ้าขนองทั่วทุกพื้นที่
ถ้าใครอยู่ในอาคารก็จะเห็นลักษณะข้างนอกเป็นแบบนี้

มืดครึ้มฟ้าผ่าฟ้าร้อง

อันนี้หลังจากที่ฝนซาลงแล้วนะ
เพราะว่าตอนที่ฝนตกหนักจริงเนี่ย

แล้วก็คนที่ต้องขึ้นรถมงรถเมย์ที่รอรถประจำทางรถแท็กซี่นี่ลำบากเหลือเกินนะครับ
ก็ไปดูน้ำท่วมขังผิวการจราจรสูงกว่าระดับทางเท้าเนี่ย
เฉลี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร หลายพื้นที่
ที่ซอยนวมินสี่สิบสองถนนพหลโยธินลาดพร้าววังหินรามอินทรา
หน้าเดอร์มอร์งามวงวานมุ่งหน้าแคบรายแล้วก็ที่หมอชิดส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นวงกว้าง
ถ้าอยู่ในรถมองข้างนอกไม่เห็นเลยดูคุณ
ดูสินะแล้วเขาก็ยังมีรายงานนะคะว่าฝนตกเป็นบริเวณกว้าง
ครอบคลุมเกือบทุกเขตในกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
วัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่เขตลาดกระบัง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร
เขตราชเทวี ยี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร
เขตน้องจอก สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร
นี่มันแค่บางพื้นที่เท่านั้นในกรุงเทพนะ
ส่วนที่ฝนตกเมื่อวานที่เริ่มตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นนะฮะ
ปานกลางถึงหนักฝั่งธนบุรีก็อ่วมเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเขตบังรักษ์ปฐุมวันพระนครสัมพันธวงศ์ป้องปราบ
ดุสิตพญาไทยราชเทวีดินแดงห้วยขวาง
ลาดพร้าวหลักสี่ดอนเมืองหนองจอก
ลาดกระบังสะพานสูงบางกะปิบึงกลุ่มคณะยาวมีนบุรี
แล้วก็ฝนเริ่มเบาบางลงช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ปริมาณฝนตกสะสมสูงสุดวัดได้ที่เขตบางซื่อนะครับ แปดสิบสี่ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ
ใช่มีข้อมูลจากศูนย์ป้องกันน้ำท่วม
บอกมาช่วงแปดโมงยี่สิบนี่นะบอกว่าฝนปานกลาง
ถึงหนักจากอ่าวไทยเคลื่อนตัวเข้าพื้นที่เขตบางขุนเทียน
อยู่ที่เขตมีนบุรีคลองสามวาก็จะมีอีกด้วยนะคะ

นะครับก็คุณผู้ชมรายงานกันมาหน้าจอบ้างแล้วนะครับ
ว่าที่ไหนฝนยังตกอยู่ที่ไหนฝนหยุดนะครับ
นอกจากในกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ฝนก็ยังตกลงมาทั้งทางภาคเหนือและภาคอีสาน
เขาบอกว่าพอตกภาคเหนือภาคอีสานก่อน
แล้วก็ค่อยเคลื่อนลงมาถึงภาคกลางตอนล่าง

คาดว่าวันนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงอีกหนึ่งวัน
โดยเฉพาะกรุงเทพมนครและปริมณฑล
จากนั้นในวันที่สองถึงสามพฤษภาคมก้าวข้ามเดือนไปแล้วนะฮะ
ก็จะมีโอกาสกลับมาตกอีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ยังได้ประกาศเตือนพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง
จะมีพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง
มีลูกเห็บตกในบางพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฝนฟ้าขนองลดลงนะครับ
ขณะที่เพจดีต่อใจใครก็ชอบ

เธอปีนเข้าไปในรถแท็กซี่ค่ะ

ทำไมไม่เปิดประตูแล้วเข้าตามปกติ

โพสต์คลิปเอาไว้ว่าสาวคนนี้เรียกแท็กซี่กลับบ้าน
หลังฝนตกน้ำท่วมถนนย่านห้วยขวาง
แท็กซี่ยอมพาไปส่ง
แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามเปิดประตูรถ
กลัวน้ำมันจะเข้ารถคุณน้ำมันครึ่งล้อแล้วคุณดูสิ
คือมันปริ่มมากเปิดนิดเดียวเนี่ยนะ

ก็เลยจะต้องปีนเข้าทางกระจกแบบ

เอ้ามาเดี๋ยวไปส่งขึ้นมาแต่ต้องปีนนะ

ใช่ค่ะโอ้โหน้ำสูงแล้วยิ่งตรงห้วยขวางใช่ไหมคะ
พื้นที่รุ่มต่ำแล้วตรงนั้นน่ะแล้วก็รถเยอะด้วย

กว่าจะเรียกได้แล้วกว่าแท็กซี่จะใจดีไปส่งนะคุณ

ต้องขอบคุณพี่แท็กซี่ด้วยนะที่ยอมไปส่งด้วย

เดี๋ยวต้องหาวิธีต้องหาวิธี
ฉันต้องขึ้นให้ได้ เออนะฮะก็อาจจะทุลักทุเลหน่อย เอาให้ได้กลับบ้านให้ได้ก่อน
แต่ว่าก็เขาบอกว่าเรียกเสียงหัวเราะได้
สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ดูสิคุณ

แท็กซี่ด้วยทั้งคุณผู้หญิงคนนั้นด้วยนะ